เรื่องของแม่ยายโหดยิงลูกเขยเดี๋ยวต้องมาฟังกันคุณผู้ชมว่า ค่ะ
ต้องเป็นอดีตแม่ยาย กับอดีตลูกเขย อืม ค่ะ

หรือว่าเป็นเหตุเฉพาะหน้าที่ทำให้อดีตแม่ยายมีความจำเป็นต้องยิงเขา

แต่ที่นครราชศรีมาผู้ชายคนหนึ่งคุณผู้ชมเขาก็จุงหมา
พาหมาไปวิ่งเล่นออกกำลังกาย ออกกำลังกาย ค่ะ
แต่ไปเจอศพอยู่ในพงหญ้าข้างทางเฉยเลย
ตอนแรกได้กลิ่นนึกว่าซากหมาเน่าไม่ใช่คุณผู้ชมเป็นศพฮะ
เมื่อวานนี้ช่วงบ่ายๆตำรวจภูธรเสริงสางจังหวัดนครราชสีมา
ไปตรวจสอบนี่ฮะเจอคนเสียชีวิตหนึ่งคนเป็นผู้ชาย
อยู่ในพงหญ้าบริเวณทางโค้งถนนเข้าหมู่บ้านโคกโจทย์
เบื้องต้นชาวบ้านเขาบอกว่าอ๋อคนตายคนนี้ชื่อนายน้อย
แต่ไม่รู้นามสกุลนะ บัตรประจำตัวประชาชนก็ไม่มี
นี่เราต้องเบลอไว้แต่นายน้อยเนี่ยจะอยู่ในกระท่อมกลางสวน
อยู่คนเดียวห่างจากพงหญ้าที่พบศพไปเล็กน้อยครับ
คนที่พบศพนายน้อยชื่อว่านายเฮงสารกล้องเขาเล่าให้ฟังนะ
ผมเนี่ยจะพาหมาไปวิ่งออกกำลังกายทุกวันเลย
แต่พอมาถึงจุดตรงพงหญ้าตรงนี้หมาบีเกิลของเขาชื่อว่าโจอันน่า
เป็นหมาเพศเมียอายุกว่าสองปีเหมือนพยายามดึงผมเนี่ย
ให้ลงไปตรงพงหญ้าตรงที่พบศพ
พี่เฮงเขาเล่าให้ฟังตอนแรกได้กลิ่น เหม็นเหม็นเหม็นเนี่ย
บีเกิลตัวเมื่อสักครู่ ตัวอ้วนใช่ ค่ะ
ได้กลิ่นเหม็นก็นึกว่าเป็นหมาเน่า
แต่โจอาน่ายังพยายามจะดึงผมลงไปให้ได้เลย
ไปเจอศพ ก็รีบโทรแจ้งตำรวจเลยครับ
หลังจากตรวจสอบที่เกิดเหตุโดยรอบตำรวจไม่เจอร่องรอยการต่อสู้แต่อย่างใด
ก็เลยคาดว่านายน้อยผู้เสียชีวิตเนี่ย
น่าจะเสียชีวิตมาไม่ต่ำกว่าสิบชั่วโมงนับตั้งแต่เวลาที่พบศพครับ
ส่วนเพื่อนบ้านก็บอกว่านายน้อยมันชอบดื่มเหล้า
แล้วก็เดินไปเดินมาเดินไปเดินมาอยู่ในระแวกนี้
คาดว่านายน้อยอาจจะเมาแล้วเดินเซตกถนนไป
จากนั้นก็คงนอนหลับแล้วไปตากน้ำค้างตลอดคืนเลยคุณผู้ชมฮะ
อยู่ในพงหญ้านี่แหละโอ้แล้วอากาศก็หนาวด้วยไง
ที่นครราชศรีมาเลยน่าจะเป็นสาเหตุให้นายน้อยเสียชีวิตครับ
ตำรวจให้กู้ภัยนำร่างผู้ตายส่งชนะสูตรที่โรงพยาบาลเสริงสาง
เพื่อจะหาสาเหตุที่แน่ชัดต่อไป
แล้วเดี๋ยวจะไปสอบปากคำเพื่อนบ้านเพิ่มเติมด้วยครับ
แล้วก็จะลองติดต่อดูเผื่อว่านายน้อยจะมีญาติ
จะได้มาติดต่อรับศพต่อไปนะครับ